เช้าเมื่อวานนี้นะคะมีเหตุการณ์ที่โอ้โหมันสลดหดหูใจ
ลูกชายทำร้ายร่างกายพ่อจนพ่อเสียชีวิตครับพ่อเป็นดาบตำรวจ
แล้วลูกชายเนี่ยเป็นลูกชายคนโตนะอายุสิบเจ็ด
แต่ลูกชายคนนี้ติดเกมมาก
ติดเกมถึงขั้นที่ต้องออกจากโรงเรียน
วันเกิดเหตุก็คือพ่อเห็นลูกชายนั่งเล่นเกม
พ่อก็เลยบ่นลูกชายโมโหโกรธพ่อ
พ่อกลับมาจากทำงานเอามีดแทงหลังพ่อเลย
บ่นเรื่องเล่นเกม ถูกพ่อบ่นแทงพ่อตายเลยเหรอ ใช่
เอามีดปลายแหลมแทงหลังพ่อไปสองแผล

แต่สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพบ้านตาขุนจังหวัดสุราธานี
ได้รับแจ้งเหตุว่าดาบตำรวจอนุวัฒน์

เป็นตำรวจสพบ้านตาขุน

มีดทำครัวปลายแหลมก็ตกอยู่
ปรากฏว่าที่โรงจอดรถข้างบ้าน

นำส่งโรงพยาบาลบ้านตาขุนแต่คือไม่ทันอะ

ฝีมือลูกชายแท้ของตัวเอง

นายปานระวัตรอายุสิบ

พอก่อเหตุแทงพ่อตัวเองแล้วเนี่ยนะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

พันธุ์ตำรวจเอกวินัยคงแก้วบอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ค่ะ

ดาบตำรวจอนุวัฒน์ก็ปฏิบัติหน้าที่

เพื่อไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัว

ยังนั่งเล่นเกมอยู่เลย
คนเป็นพ่อเนาะก็เป็นห่วงก็ต่อว่า

เพราะว่าลูกชายเนี่ยยังเล่นเกมคือไม่นอนอะตีสามพ่อกลับเข้าไป
ก็เตือนไงเพราะว่าลูกชายคนนี้ติดเกมจนถึงขั้นที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่ได้ร่ำได้เรียนต้องออกจากโรงเรียนนะคะ
พ่อก็เตือนเตือนเสร็จพ่อก็ออกจากบ้านไปกลับไปทำงานต่อ
หลังจากนั้นกลับเข้าบ้านมาอีกตอนแปดโมงเช้าคือออกเวรแล้วทำงานเสร็จแล้วพ่อก็กลับบ้าน
มานะคะสักประมาณชั่วโมงนึงพ่อก้มเทน้ำออกจากถัง
เพื่อเอาน้ำใส่ขวดจะเอาไปสวนปาม
ลูกชายมาเลยนี่มาข้างหลังแบบนี้เอามีดปลายแหลมทำครัวค่ะ
คว้ามีดมาอยู่ในห้องครัวนะครับแทงพ่อไปที่หลังสองแผล
แล้วตัวเองก็หนีไป พ่อเนี่ยก็วิ่งไป ที่โรงจอดรถ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะเพราะว่าไปโดนจุดสำคัญอะ
ตำรวจบอกว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจับตัวลูกชายคนที่ก่อเหตุได้
ไปอยู่ในสวนปามของเพื่อนบ้านนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวินัยบอกว่าตอนที่ดาบตำรวจอนุวัฒน์จะออกเวรคือจะเลิกงานอะนะ
ก็ยังคุยทักทายกันอยู่เลย ผ่านไปแป๊บเดียวได้รับแจ้งว่าดาบตำรวจอนุวัฒน์ถูกแทงตายอะ
ผู้บังคับบัญชาบอกว่าดาบตำรวจอนุวัฒน์เป็นคนดีมากนะคะ
อารมณ์ดีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนรักครอบครัวฐานะค่อนข้างดีด้วย
แต่พอมีเวลาว่างจากการปฏิบัติหน้าที่ก็ยังขยันทำสวน
เพื่อนตำรวจยังเคยถามเลยว่าทำงานทำไมไม่หยุดไม่พักบ้าง
ดาบตำรวจอนุวัฒน์บอกว่าอยากให้ลูกสบาย ครับ ยอมทำงานหนักเพื่อลูก
แต่ดูสิคะสุดท้ายลูกมาฆ่าพ่อ
เหตุการณ์นี้ตำรวจที่ทำงานกับดาบตำรวจอนุวัฒน์ผู้บังคับบัญชาคือทุกคนในโรงพักบอกว่าเสียใจมากนะ
ที่ต้องมาสูญเสียตำรวจดีไปนะคะ
อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลดาบตำรวจอนุวัฒน์นะคะ
ญาติก็เตรียมโรงเลี้ยงโรงครัวตั้งศพในศาลาคู่กับญาติ
ญาติเนี่ยมีศักดิ์เป็นยายของดาบตำรวจอนุวัฒน์นะคะ
คือเพิ่งเสียชีวิตก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
ดาบตำรวจอนุวัฒน์มาเสียชีวิตอีกอะเลยวางศพคู่กันเลยค่ะ
คือครอบครัวนี้เพิ่งมีคนตายไม่กี่วันวันนี้เสียชีวิตอีก
วางศพคู่กันเลยญาติบอกโอ้โหมันเศร้ามากจริงจริงนะคะครับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงจริงค่ะ
ญาติบอกว่ามีกำหนดสวดศพห้าคืนนะคะชาปนกิจสิบสองธันวาคม
แม่ของดาบตำรวจอนุวัฒน์คุณแม่เขียวช่วยบางเดือบอกว่าไม่พร้อม
ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวจริงเพราะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกแค่ว่าครอบครัวเพิ่งสูญเสียญาติไปเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นยายของดาบตำรวจอนุวัฒน์อะ
บำเพ็ญกุศลศพในวัดเดียวกันกำหนดชาปนกิจศพ
วันพรุ่งนี้ก็ต้องมีเหตุสะเทือนใจอีก
ลูกชายเนี่ยดาบตำรวจอนุวัฒน์เนี่ยก็มาเสียชีวิตอีก
คุณแม่บอกเสียใจมากจนไม่สามารถพูดอะไรกับนักข่าวได้เลยค่ะ
แต่ก็อนุญาตให้นักข่าวเก็บภาพไว้นะคะ
แม่บอกว่าบันทึกภาพเถอะบันทึกภาพไปเลยออกข่าวให้แม่ด้วย
อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับสังคม
ไม่อยากจะให้เกิดเหตุสลดแบบนี้อีกครับ
ส่วนเรื่องคดีค่ะวันนี้ตำรวจสพบ้านตาขุน
นำตัวลูกชายของดาบตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปฝากขังสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราธานี

ออนุมัติศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราธานีให้สอบสวน
โดยมีสหวิชาชีพด้วยนะคะแล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
คุณแม่เขียวแม่ของดาบอนุวัฒน์บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าลูกชายต้องเสียชีวิต
ส่วนหลานชายต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าพ่อตัวเองเนี่ย
เราก็เลยสอบถามไปยังจิตแพทย์ให้นะฮะ
เพราะว่าหลายท่านเนี่ยผมเชื่อว่า ต้องมีความ
คือเด็กติดเกมเนี่ยท่านอาจจะได้ยินข่าวแล้วก็ไม่แปลกใจ
แต่อาจจะแปลกใจหรือว่าสงสัยว่าเฮ้ยมันติดขนาดไหน

แพทย์หญิงนัทพรใจสมุทร
ท่านเป็น จิตแพทย์ประจำโรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราชธานีนะครับ
พอรู้ข่าวคดีนี้นะครับ
ก็เลยให้ข้อมูลผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเลยนะครับ
บอกว่า เราเนี่ย เวลาเล่นเกมสนุกนะ
มันจะสนุกเพราะว่าแพ้บ้างชนะบ้าง
พอชนะก็อยากชนะอีก
หรือพอแพ้ก็อยากจะกลับมาชนะ
เออมันรู้สึกเหมือนกับเล่นการพนันนึกออกไหม
คล้ายกันไหมเวลาเล่นการพนันพอแพ้ก็อยากเอาคืนเล่นอีกเล่นอีก
พอชนะก็อยากได้เงินอีกอยากได้เงินอีกอะไรแบบนี้
มันจะเป็นแบบนี้ชนะแล้วจะภูมิใจคือ
จากนิดหน่อยคิดว่าไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก
มันจะเล่นต่อไปเรื่อย
พอเล่นไปนานเนี่ยนะฮะ
คุณหมอนัทพรบอกว่ามันมีสมองส่วนนี้นะครับ
เขาเรียกว่าสมองส่วนวงจรรางวัล

สมองส่วนนี้มันจะสั่งมันจะบังคับมันจะกำกับเราว่า
โหยหาความสุขที่เกิดขึ้นจากตอนที่ชนะเวลาเล่นเกม
มันจะขาดไม่ได้เลยมันจะอยากเล่นเกมอยากได้ความสุขแบบที่ว่าโอ้โห

เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกต้องดูแลบุตรหลานดี
ถ้าเด็กติดเกมมากเกินไปเนี่ย

ถ้าดูแล้วลูกหลานเป็นมากจริงเนี่ยพาไปหาหมอ พาไปหาจิตแพทย์เขาจะช่วยดูให้ว่า
ต้องค่อยบอกแบบไหนต้องค่อยปรับจิตใจของเด็กอะไรยังไงพฤติกรรมต่าง
ใช่เพราะจิตแพทย์บอกมันเป็นโรคเลยนะคือโรคติดเกม

สมองส่วนวงจรรางวัลมันมีนะฮะมันจะบังคับให้โหยหาความสุขชัยชนะจากการเล่นเกม นะครับ
น้องจำไปด้วยนะไม่ใช่ให้พ่อแม่จำอย่างเดียวแล้วแบบ พ่อแม่ก็หาทางรักษาไปแล้วกันไม่ได้ตัวน้องสำคัญเลย